เชื่อไหมว่าเขาเอาไปประดิษฐ์อะไรหลายอย่างสวยงามมากมายเลยนะ
ถ้านึกไม่ออกเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันว่าเขาเอาไปทำอะไรกันบ้าง
บายสีพญานาคเหรอ?

ใช้ลอตเตอรี่เยอะขนาดไหนดิฉันจะทำบ้าง
คุณทำได้แน่นอนคุณใบตองเพราะดิฉันเชื่อว่าคุณสะสมไว้เยอะ

หรือแบบมีน้อยก็เอามาทำเป็นลูกอมได้เห็นไหม

หรือใส่หมวกเก๋ด้วยลอตเตอรี่แบบนี้

นี่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างเล็กน้อยเท่านั้น
กำแพงวัดก็มีถูกไหมโอ้สารพัดสิ่งค่ะ
แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมอยากจะบริจาคแบบนี้ไปที่ไหนได้บ้าง

ที่แรกค่ะบริจาคได้ที่วัดห้วยหมู
หมู่เก้าบ้านดอนแจงตำบลเจดีหักอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
ที่สองคือโครงการจุติสุขาวดีเทศบาลเมืองกาลสินถนนถีนานนท์
ตำบลกาลสินอำเภอเมืองกาลสินครับ
ใต้อำเภอเมืองน่านจังหวัดน่าน
สี่คือกลุ่มอาชีพผู้พิการ
หมู่สิบเก้าตำบลทุ่งใหญ่อำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตร
ส่งไปได้อีกที่กลุ่มสามเณรวัดบ้านคลองวัดบ้านคลองหมู่๒
ตำบลอ่างทองอำเภอบรรพฤษภิสัยจังหวัดนครสวรรค์
หรือจะส่งไปที่กลุ่มอาชีพคนพิการและผู้ดูแลคนพิการ
ตำบลวังกะพีอำเภอเมืองอุตรดิษฐ์นะคะ
และยังมีไปอีกค่ะที่กลุ่มคนพิการผู้ดูแลคนพิการ
และผู้สูงอายุตำบลคุ้งตะเภาตำบลคุ้งตะเภาจังหวัดอุตรดิษฐ์
แล้วก็ที่แปดนะคะศูนย์บริการคนพิการจังหวัดอุตรดิตถ์
ที่สารกลางจังหวัดชั้นหนึ่งเลยถนนประชานิมิตร
ตำบลท่าอิดจังหวัดอุตรดิษฐ์ อุตรดิษฐ์นี่เยอะเนอะ
จริงค่ะอีกสองที่ค่ะคุณผู้ชมที่อุดรธานีค่ะ
ส่งไปที่กลุ่มบายสี สี่จุดศูนย์ ติดต่อนายพงพัฒน์ส่องแจ้ง
หรือนายไพรวัลภูริศรีอยู่บ้านดงสร้างควายหมู่หกตำบลนากว้าง

หรือที่สุดท้ายค่ะกลุ่มผู้สูงอายุในพื้นที่บ้านดงไทย
ตำบลนาทุ่งอำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัย
ใครฟังมาจำไม่หมดจดไม่ทัน
เข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะคะในแฟนเพจ เฟซบุ๊ก
แล้วเขาก็จะโพสต์พวกภาพเหล่านี้เอาไว้
คุณผู้ชมก็ไปกดไลค์กดแชร์กันได้จะได้บอกต่อกันไป
อยากจะบริจาคคุณชนะคุณมีสักกี่ใบ

เยอะแยะไม่อยากพูด เฮ้ยเอา
ดิฉันก็เห็นคุณเขียอะไรซ่อนไว้ใต้โต๊ะตะกี้
แล้วของคุณมีไหมคุณใบตอง?
หรือว่ารอบนี้เป็นยังไงเอาไปต้มกินแล้ว

แต่ว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมสะดวกที่จะบริจาคที่ไหนยังไง

ก็สามารถบริจาคไปได้นะคะมีหลายหน่วยงาน
เขายังคงรับบริจาคลอตเตอรี่ที่มันเก่า

นำมาต่อยอดสร้างเป็นอาชีพสร้างเป็นมูลค่าให้ได้